แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการขอหมายค้นวัดพระธรรมกายเป็นครั้งที่สองนะครับ
แต่ว่าหลังการเข้าไปตรวจค้นในครั้งแรกตามแผนปฏิบัติการกบิน ห้าเก้า
นักวิเคราะห์ก็เชื่อว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้คว้าน้ำเหลวในการเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยนะครับ
แต่ว่าเป็นการประลองกำลังและหาข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายตรงข้าม
ก่อนที่จะมีการเปิดปฏิบัติการกบินห้าเก้าเป็นครั้งที่สองครับ
แผนปฏิบัติการกบินห้าเก้าแผนลับที่เจ้าหน้าที่รัฐ
หวังบุกจับพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและรับของโจร
กรณีรับเงินบริจาคกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
จากนายสุประชัยศรีสุภอักษร อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ได้หารือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อเข้าตรวจค้นและจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยตามหมายจับ
ด้วยการใช้กำลังตำรวจกว่า หนึ่งพัน นาย
เฝ้าระวังเหตุแทรกซ้อนจากกลุ่มมือที่ สาม ตามแผนกรกฎ ห้าสอง
เบื้องหลังการเข้าปฏิบัติการตรวจค้นที่มากกว่าการถือหมายเข้าตรวจค้นและจับกลุ่ม
คือการเปิดเผยโฉมหน้าผู้สั่งการที่ระดมคนมาขัดขวางเจ้าพนักงาน
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
เช่นกรณีของนายบุญชัยเบญจรงคกุลที่เชิญชวนศิษยานุศิษย์
ให้เดินทางมายังวัดพระธรรมกายเพื่อสวดมนต์และให้กำลังใจพระธรรมชโย
ปลุกระดมมวลชนหรือไม่
ท่านอธิบดีสั่งให้กองกฎหมายเนี่ย
กำลังดูในรายละเอียดนะครับของคลิปนะครับ
ว่ามันจะเป็นความผิดทางอาญาฐานใดหรือไม่
คณะทำงานกบินห้าเก้าเชื่อว่าในการเข้าตรวจค้นครั้งแรก
อาจจะไม่สามารถเข้าถึงตัวพระธรรมชโยได้
เพราะวัดพระธรรมกายมีทั้งหมด สิบห้า ประตู
แต่เปิดใช้งานจริงเพียงสามประตูเท่านั้น
คือประตูหนึ่งที่ถูกปิดถาวรโดยรถแบ็คโฮ
ส่วนประตูห้าและประตูหกถนนมงคลเศรษฐี
รวมถึงประตูเจ็ดก็มีคณะศิษยานุศิษย์จำนวนมาก

พฤติกรรมของสิทธิ์ธรรมกายทั้งหมด
และยังถูกรวบรวมเพื่อประกอบสรุปสำนวน
ส่งให้อายการเป็นหลักฐาน

เพื่อพิจารณาแผนปฏิบัติการ
เข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายครั้งที่สอง
หมายจับเนี่ยมีอายุความ สิบห้า ปี
นะครับ ยังไงก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ไม่มีปัญหาในเรื่องของการสั่งสำนวนของพนักงานอัยการ
พนักงานอัยการจะสั่งสำนวน
นะครับ ในส่วนสั่งฟ้องเนี่ยนะฮะก็คือในส่วนที่มีตัวผู้ต้องหา
ในส่วนที่ยังไม่ได้ตัวผู้ต้องหาไป
สามารถที่จะฟ้องเพิ่มเติมได้
ก่อนหน้านี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่า
หากจับตัวพระธรรมชโยได้ก็ต้องถูกจับศึกตามพระธรรมวินัย
เพื่อดำเนินคดีทางโลกฟ้องทางแพ่งและยึดทรัพย์
นำเงินมาคืนให้กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์รวมไปถึงสมาชิก
กระทำตั้งแต่มีหมายเรียกมามันก็จบแล้ว เขาก็บอกแล้วว่าไม่มีการ ให้ประกันประกันบอกไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมคิดว่าเริ่มจะมองเห็นถึงการไม่คัดค้านการประกันนะ ใช่ไหมติดคุกก็ต้อง ก็ต้องถอดผ้าเหลืองแค่นั้นมันก็ต้องไปถึงขนาดนั้นนะ ถ้ามันได้ตัวนะ นี่มันไปเรื่อย
ทางเลือกของพระธรรมชโยคือการเข้ามอบตัวถูกจับโดยละม่อมและหลบหนี
เนื่องจากการบ่ายเบียงเข้ามอบตัวและอ้างว่าป่วยจนไม่สามารถเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาได้
รวมถึงการบอกปัดเมื่อแพทย์ส่วนกลางเข้าตรวจอาการอาภาษณ์
ส่งผลด้านลบต่อตัวของพระธรรมชโยเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน